หญิงสาววัยยี่สิบหกปีคนนึงเธอเป็นช่างทำเล็บ
เป็นชาวราชบุรีสมมุติว่าชื่อน้องดรีม

เธอบอกว่าอยากจะขอความช่วยเหลือผ่านสื่อมวลชนหน่อย
ผู้ชายคนนึงเนี่ยมาหลอกคบหากับเธอหลอกเธอจนหมดตัว
แล้วนี่ยังกักขังหน่วงเหนียวทำร้ายร่างกายเธออีก
เธออยากให้ตามเอาเรื่องเอาราวเอาผิดให้หน่อย

ใช่เดี๋ยวท่านรอฟังกันแล้วกันนะ
ฟังทางฝ่ายหญิงก่อนนะครับผู้หญิงคนนี้เนี่ยเธอบอก
ผู้ชายคนนั้นชื่อเอ็ม ชื่อเอ็มเลยนะ

เอ็มเนี่ยทักมาจีบเธอผ่านทางเฟซบุ๊ก
จนตกลงคบหากันนะเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
จากนั้นไม่ถึงเดือนเอ็มบอกเอ็มมีคดีความเก่า
เป็นคดีค้างเก่าต้องหาเงินประกันตัว

ดรีมก็เอาละเห็นว่าคบหากันนะเป็นแฟนกัน
ก็ไปถอนเงินเก็บที่มีอยู่หนึ่งแสนบาทให้เอ็ม

หลังจากนั้น เอ็มมาบอกอีกบอกอุ๊ยมันยังไม่จบ
ต้องหาเงินมาวิ่งเต้นเรื่องคดีอีกไม่งั้นเอ็มติดคุกแน่
คือถ้าเกิดเอ็มติดคุกเนี่ยดรีมก็ลำบากนะ
เพราะว่าดีมจะไม่ได้เงินแสนที่ให้เอ็มยืมมาตอนแรกเนี่ยคืน
ดีมก็เอาช่วยมาแล้วก็ต้องช่วยต่อนะฮะ
ก็เลยเอาแหวนเพชรกับสร้อยทองเนี่ยน้ำหนักสิบบาทนะฮะ
เอาไปขายได้เงินมาสามแสนบาทยืมเพื่อนอีกสี่แสนบาท

นี่นี่เห็นไหมยังนะยังไม่จบ
เอ็มบอกดรีมช่วยเพิ่มอีกหน่อยได้ไหม
เอารถไปรีไฟแนนซ์เอาเงินมาให้หน่อยได้ไหม

ดรีมก็เอารถของดรีมเนี่ยไปรีไฟแนนซ์ได้เงินอีกสามแสน
เปียร์แชร์อีกหนึ่งแสน เอาให้เอ็มไปหมดเลยเพื่อเอาไปเคลียร์คดี
รวมแล้วทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ยล้านหก เยอะมาก
ล้านหกแสนบาท ยังไม่จบคดีเอ็มยังไม่จบอีก
กลายเป็นว่าเอ็มเนี่ยจับเธอขังเอาไว้ที่บ้านที่อำเภอธามกาจังหวัดกาญจนบุรี
ทุบตีเธอด้วยฉีกเสื้อผ้าเธอจนขาดด้วยถ่ายคลิปขู่จะประจานลงเฟซบุ๊กด้วย ค่ะ
ตอนแรกไม่ได้เรื่องหึงห่วงประเด็นนะคือวันนั้นน้องหาเงินให้ไม่ได้
ก็เลยไปผ่านเป็นเรื่องอื่นแล้วก็ตีหนูขนาดนั้นแล้วก็ถ่ายคลิปคู่หนูต่างเลย
แล้วหนูถามนะว่าหนูโดนตีขนาดถึงขนาดฉีกเสื้อผ้าเปลือยหมดแล้วอะ
คือนาทีนั้นให้หนูทำอะไรหนูก็ต้องทำให้หนูกราบหนูก็ต้องกราบ
คือหนูก็กลัวตายคือหนูไม่ช้ำในตายก็ดีเท่าไรแล้ว
แล้วจนมาตีว่าสี่ครั้งครั้งที่สี่แม่เขาก็อยู่นะ
ท่านผู้ชมที่ติดตามเราอยู่นะฮะทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่องสามสิบ
เรียนเพื่อทราบ คนละเอ็ม ว่า
เดี๋ยวจะเบื่อเอ็มบางคนบอกเอ็มอีกแล้วเหรอ
คุณผู้ชมบอกว่าเอ็มเล่นเราจนหลอนแล้วนะเนี่ย
อันนี้คนละเอ็ม คนละเอ็มแค่ชื่อเอ็มเหมือนกัน

อันนี้นามสมมุติอรัชพรสมมุติชื่ออื่นไม่ได้เหรอ
ทำไมต้องสมมุติชื่อเอ็ม มี่ไม่ได้เป็นคนสมมุติค่ะ
พี่อุ๋ยเป็นคนเริ่มสมมุติอ่อนเลยนะคะคนแรก
ทีนี้วันนั้นเนี่ยพอไม่มีเงินให้เอ็มแล้วนะฮะ
รีมบอกก็ถูกจับขังเอาไว้ถูกทำร้ายถูกทุบตี
ฉีกเสื้อผ้าถ่ายคลิปบอกจะประจานลงเฟซบุ๊ก

รีมบอกยังถูกยึดโทรศัพท์มือถือด้วยนะฮะ
จนผ่านไปสองวันเนี่ยเอ็มถึงเอาโทรศัพท์มาคืน
รีมบอกรีมรีบส่งแชทไปหาญาติขอความช่วยเหลือทันที
ส่งพิกัดให้ให้มารับที่บ้านของเอ็มที่ขังเธออยู่ที่ท่ามกา

นี่เห็นไหมหลักฐานต่างที่เธอส่งไปให้ญาติ
ถ่ายรูปบาดแผลด้วยนะฮะส่งไปเป็นหลักฐานนะครับ
เพื่อจะได้รู้ด้วยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเธอเห็นไหม
เธอก็ส่งภาพไปส่งข้อความไป แล้วแม่ก็พาตำรวจเนี่ยมาช่วยเธอ
ออกจากบ้านของเอ็มไปได้นะฮะในกลางดึกนะฮะ
แล้วไปแจ้งความตำรวจก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านของเอ็มแล้วนี่ฮะ
เห็นไหม มีหลักฐานต่างแต่จนถึงวันนี้เนี่ยเธอบอกคดีมันไม่คืบหน้า
โดยเฉพาะเรื่องเงินที่เธอให้เอ็มไปล้านหกอะ
เธอบอกเธอก็อยากได้คืนอะเพราะว่าเธอเอารถไปรีไฟแนนซ์ใช่ไหม ค่ะ
เอาทองไปขายไปยืมเข้ามาไปเปียร์แชร์มา
เรื่องยังไม่จบนะฮะท่านผู้ชมครับ
หลังจากรอดจากเงื้อมือเอ็มมาได้แล้วใช่ไหม ค่ะ
ดรีมบอกมันยังไม่จบเธอจับได้ว่าระหว่างที่เอ็มยึดโทรศัพท์
เธอไปเอาเฟซบุ๊กเธอไปไอ้สองวันนั้นน่ะ
อย่าบอกนะว่า ส่งแชทไปยืมเงินเพื่อนสิบหกคน
หกคนห้าแสนบาท โอ้ยตายแล้ว
ก่อนที่จะโทรศัพท์มาคืนเธอแล้วเธอถึงไปส่งข้อความปักหมุด
ไปขอความช่วยเหลือจากแม่แล้วก็ญาติอะ โอ้
อันนี้เธอบอกหลักถงหลักฐานมันอยู่หมดก็มันโทรศัพท์เธอมัน
มันแชทเธอมันเฟสเธออะ มันก็ค้างอยู่แบบนั้นนะคะ
นี่อะไรเนี่ยได้หกพันถ้าคืนก่อนเที่ยงคืนนะ
นี่คือยอดเดิมใช่แล้วคืนเท่าไหร่
พี่เอ็มบอกว่าเอามาเหมือนเดิมคืนให้สิบสองคืนนี้
เนี่ยเอาเป็นว่าไปคุยกับเพื่อนเธอสิบหกคนแล้วก็ได้เงินไปห้าแสน
เอาโทรศัพท์เธอไปเล่นพนันออนไลน์อีก
แล้วไปโพสต์ว่าให้เหมือนกับว่าเธอเนี่ยขายบริการอีก
จนเธอเครียดมากนะฮะถึงขั้นแบบเขียนจดหมายลาตายเลยนะฮะ
เงินเก็บก็หมดเป็นหนี้เป็นสิน
รวมแล้วเนี่ยเอ็มได้เป็นล้านล้านหกนะฮะไม่รวมกับที่เป็นหนี้เพิ่มเติมอีกนะครับ
จากนั้นเอ็มก็แชทมาขู่เธอบอกจะทำร้ายจะฆ่านะ
เธอก็ตอบกลับไปว่าทุกวันนี้ก็ตายทั้งเป็นอยู่แล้ว
นี่แชทที่เอ็มฝั่งซ้ายนะ ส่งแชทมาขู่เธอหลังจากเธอพาตำรวจบุกมาที่บ้าน
แม่ ตัวมันเล็กเหลือเกิน พี่อ่านไม่เห็น
คือจากเดี๋ยวนะคะ นี่ เลขจริง อืม
เนี่ยเธอก็เลยบอกเธอตายทั้งเป็นอยู่แล้วเอ็มบอกอีกเจ็ดวันเธอจะสูญเสียคนในครอบครัว
ถ้าไม่ใช่เนี่ยหมายถึงถ้าไม่สูญเสียคนในครอบครัวเนี่ยไม่ต้องเรียกให้เรียกเขาว่าลูก
เออรู้นี่นี่เอ็มพูดบอกว่า นี่จ้ะแล้วมึงจะได้รู้ว่าคนที่มึงรักมาก
ตายไปเพราะมึงจะเป็นยังไงไม่ต้องเชื่อกูก็ได้
มึงแค่รอดูและความเรือหายมันกำลังจะเริ่ม

เป็นว่าหลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ยเอ็มยังส่งข้อความมา
เห็นไหมไม่ได้กลัวอะไรเลย
แม่ของดรีมบอกว่าลูกสาวเนี่ยเป็นคนขยันทำมาหากินนะ
รับจ้างทำเล็บมีเงินเก็บเป็นแสน
พอมารู้จักกับในเอ็มเนี่ยแม่บอกแม่พยายามห้ามแล้วแต่ลูก
ไม่ฟัง สุดท้ายเนี่ยเงินเก็บหมดเกลี้ยงเป็นหนี้เป็นสิน ต้องมา
ชดใช้เงินแทนอีกตอนนี้อยากให้ในเอ็มเนี่ย มารับผิดชอบนะ
เอาเงินมาคืนมาชดใช้เงินที่ลูกแม่ต้องเป็นหนี้ ถึงขั้นต้อง
เป็นคดีขึ้นโรงขึ้นศาลฝั่งแม่กับลูกสาวพร้อมสู้เช่นกันอ่า
นี่ทางฝั่งของที่น้องเขามาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวล
ผู้ชมครับทีมข่าวของเราไปที่บ้านของในเอ็มนะครับที่ตำบลตะคร้ำ
ซึ่งดรีมบอกเคยถูกเอ็มเนี่ยจับมาขังอยู่ที่นี่นะฮะ ได้คุยกับ คนที่อยู่บ้านใกล้ๆกันนะคุณป้านะฮะ
คุณป้าบอกว่าเป็นญาติกับเอ็มนะก่อนหน้านี้เอ็มเนี่ยเคยเห็นเอ็มกับรีมเนี่ยขับรถเก๋งสีดำผ่านไปมาไปไหนด้วยกันตลอด
ก็ไม่เห็นมีการกักขังอะไร จนกระทั่งปลายเดือนที่แล้ว เห็นตำรวจมาที่บ้านกลางดึก
มีแม่ของฝ่ายหญิงมาด้วยบอกว่าดรีมถูกจับขังถูกทำร้ายอยู่ที่นี่ แล้วก็ไม่เห็นเอ็มอีกเลย
ซึ่งญาติบอกว่าก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นนะครับ เรื่องเงินเรื่องทองทางนี้ก็ไม่รู้อะ
เพราะว่าเป็นเรื่องของคนสองคนเขาลองฟังดูนะฮะ
ไม่เห็นขังก็เข้าออกด้วยกันไปกินข้าวด้วยกันเข้าออกเข้าออกด้วยกันเนี่ย
แต่ตอนตีเราไม่รู้แต่ว่ามันขับรถเข้าออกเข้าออกเพิ่งจะรู้ตอนนี้ดูข่าวโหนกระแสเนี่ย
เปิดดูเมื่อกี้เนี่ย เปิดดูแล้วก็เปิดลำโพงดังกันทั้งหมู่บ้านเลย
เราได้เบอร์ของเอ็มมานะฮะก็โทรไปหาเอ็ม
เอ็มยอมรับว่าทำร้ายร่างกายฝ่ายหญิงจริง แต่ไม่เคยขู่เอาเงิน ค่ะ
แต่เขาเนี่ยเขาอ้างว่าเขาจับได้ว่าดรีมเนี่ย แอบไปคบกับแฟนเก่า
เขามีหลักฐาน ตอนที่ดรีมเนี่ยมาสารภาพมาขอโทษที่นอกใจเขา
แต่ดรีมยืนยันว่าไม่ได้นอกใจนะฮะ ตัวในเอ็มมาแหละตอนที่จับดรีมไว้เนี่ย ค่ะ
ขู่รีมให้สารภาพว่านอกใจเอ็มอืมอ่าทีนี้เรื่องเงินเนี่ยนะฮะ
เอ็มบอก ที่ว่าดรีมให้มาหรือจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
มันไม่ได้สูงถึงหนึ่งล้านหกแสนนะ เท่าที่ผมจำได้เนี่ยแค่หกเจ็ดแสนนะ
บางส่วนผมก็คืนให้ดรีมไปแล้ว แล้วเงินที่ให้มาทั้งหมดเนี่ย
มันเป็นเรื่องของการ ให้ยืมด้วยความเสน่หา ไม่ได้บังคับอะไร ค่ะ ไม่ถึงล้านอืมแล้วเอ็มเอาไปทำอะไร

โดยเสน่หาให้เอ็มมาลงทุนทำธุรกิจอย่างนี้เหรอครับ
เอาเป็นว่าฝั่งเอ็มเขาก็ยืนยันของเขาอย่างนี้แล้วเขาบอกว่าฝั่งเขาเขาก็มีทนายความเหมือนกัน
ทุกอย่างถ้าจะแจ้งคงแจ้งความอะไรก็ไปว่ากันตามกระบวนการทางกฎหมาย